พรุ่งนี้แล้วนะคะที่เราจะสามารถเข้าไปชมนิทัศกาลของพระเมรุมาตรได้
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทางกระทรวงวัฒนธรรมก็เลยมีการเหมือนรันระบบ
คือเป็นการเตรียมความพร้อมทดสอบความพร้อมทั้งเรื่องระบบ
ของการจัดการประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะให้เข้าไปชมในนิทัศกาลนะคะ
นายวีระโรธพัฒนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ในฐานะประธานอนุกรรมการบริหารจัดการนิทัศกาลงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมหลังการประชุมร่วมกับคณะอนุกรรมการบริหารจัดงาน
โดยวันนี้มีการทดลองระบบรวมถึงการสาธิตการเตรียมความพร้อม
ของการจัดระเบียบทั้งในส่วนเจ้าหน้าที่และจิตอาสาที่ร่วมให้บริการประชาชน
ก่อนจะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าชมนิทัศกาลงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตั้งแต่วันที่ สอง ไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาเจ็ดโมงเช้า
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดนิทัศกาล
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ส่วนช่วงบ่ายวันเดียวกันก็จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมนิทัศกาล
เหมือนกับช่วงที่ประชาชนเข้าไปกราบพระบรมศพ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
มาดูเรื่องของข้อควรปฏิบัติในการที่จะเข้าชมนิทัศกาลกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าการเข้าชมประชาชนทุกคน
จำเป็นที่จะต้องผ่านจุดคัดกรองทั้งห้าจุด
เพื่อตรวจเครื่องแต่งกายในการเข้าชมนิทัศกาล
โดยประชาชนควรแต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อย
เช่นเดียวกันกับการเข้าชมวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้ว
ห้ามใส่กางเกงยีนขาดหรือรัดรูป

รองเท้าต้องเป็นแบบสุภาพไม่ใส่รองเท้าแตะ
นักเรียนนิสิตนักศึกษาให้สวมเครื่องแบบตามที่ราชการกำหนด
ในส่วนของกลุ่มชาติภัณฑ์ให้สวมชุดพื้นถิ่น
ประชาชนที่เข้าชมนิทัศกาลครั้งนี้
จะได้รับแจกแผ่นพับพระเมรุมาตร
ที่จัดพิมพ์ทั้งหมด สาม ล้านฉบับ
โปสตการ์ดที่ระลึกภาพพระเมรุมาตรเก้าแบบสามล้านแผ่น
ซึ่งก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ
สำหรับนิทัศกาลงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ที่จะจัดขึ้นตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้
รัฐบาลต้องการเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนและประชาชน
เรียนรู้ขนบธรรมเนียมโบราณราชประเพณีของไทย
ซึ่งถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาอันล้ำค่าของไทย
ที่มีการสืบทอดและอนุรักษ์ไว้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
รวมถึงจะได้เข้าชมพระเมรุมาตร
และอาคารประกอบที่จัดสร้างอย่างสมพระเกียรติ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
พระราชประวัติพระราชกรณียกิจ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ